อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่มีการแชร์กันมากในสังคมออนไลน์
เป็นเรื่องราวของผู้โดยสารชาวไต้หวันค่ะ
ได้ขึ้นสายการบินการบินไทยนะคะ
เพื่อที่จะเดินทางไปแต่
พระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยการเขียนข้อความใส่ในโน้ตค่ะ
จากกระดาษโน้ตที่ผู้โดยสารชาวไต้หวันเขียนแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และยื่นไว้ให้กับลูกเรือของสายการบินการบินไทย
เนื้อหาในกระดาษโน้ตเขียนไว้ว่า

ขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียครั้งใหญ่

ผู้ทรงมีพระเมตตาแผ่ภัยศาล
พระองค์จะสถิตอยู่ในดวงใจของพวกเราครับ

ขอพรใดโดนบันดาลให้พระองค์
ทรงจุติเป็นเทพบนสวงสวรรค์
เขาเป็นเทวดา
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะคะติดต่อไปยัง

พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน

จากผู้โดยสารชาวไต้หวัน
เปิดเผยว่าผู้โดยสารคนนี้ชื่อว่าอีริค

ของวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ

เขาบอกว่าเขารักการบินไทยและประเทศไทยมาก
แต่ในวันนั้นตัวเองไม่สามารถพูดคุยเรื่อง
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

จากตัวเองจะน้ำตาไหลทุกครั้งที่พูดถึงพระองค์ท่าน
ซึ่งผู้โดยสารคนดังกล่าวก็เข้าใจ
และได้กล่าวแสดงความอาลัยมาด้วย

ผู้โดยสารชาวไต้หวันก็ได้ยื่นกระดาษโน้ตมาให้ตัวเอง
และกล่าวแสดงความอาลัยอีกครั้งหนึ่งค่ะ